เขาเขียนว่าประชุมหนักแล้วเครียดมากนะคะ
เขาเครียดต่อไปนะฮะนะฮะโอเค

มีลูกชายเขาพ้นโทษมาเมื่อปีห้าเก้าตอนนี้

จากกรณีที่นายเพชรสยามเจนหัฒนามเสนา

และต้องการตามหานายจตุรงพุ่มพวงหรือ
หนุ่ยหน้าลายเขาอายุยี่สิบหกปีนะคะลูกชายของนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องหกศพเนี่ย
เนื่องจากชาวบ้านหวาดภาวะกันว่าหนุ่ยหน้าลายที่พ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกันยาปี
หกสิบเนี่ย ไป จะมาล้างแค้นแทนพ่อ

จากเมื่อวานนี้นายเพชรสยามเจนหัฒนามเสนาเนี่ยอดีตเจ้าของบ้านแสงตะวันบ้านเด็กแสงตะวัน
และเป็นภาพของตนเองขณะที่เฟสไทม์คุยกับหนุ่ยหน้าไลน์
ระบุว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์ตอนนี้หนุ่ยติดต่อกลับมาแล้ว

และหนุ่ยก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ที่หลายคนให้ข้อคิด
ให้กำลังใจและให้โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ หนุ่ยหน้าลายนี้เขาติดคุกข้อหาขโมยเนาะ
ขโมยขโมยมอเตอร์ไซค์มั้งถ้าจำไม่ได้
ทีนี้พอข้อความของคุณหนุ่ยที่ได้พูดคุยกับครูเนี่ยนะก็ระบุว่าไม่มีใคร
ถ้ามีใครอยากสัมภาษณ์ก็ติดต่อมานะครับและเขาเน้นนะครับ
ผมโตมากับพ่อ ไม่ได้โตมากับสมคิด นะฮะก็คือเขามีพ่อบุญธรรม
หรือคงไปอยู่กับทั้งแม่แล้วก็มีพ่อบุญธรรม ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ฮะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลายคนก็อวยพรให้หนุ่ยหน้าลายเนี่ย
มีชีวิตใหม่ที่ดีและควรจะมีความสุขเหมือนคนอื่น
คือเอาง่าย เรื่องของเรื่องคือตอนวันคุณสมคิดเนี่ย
โดนจับตัวได้ ปรากฏคุณสมคิดโดนจับตัวได้ปุ๊บ ค่ะ
ครั้งหนึ่งถ้าสมมติเราย้อนกลับไป ตอนที่คุณหนุ่มกรรชัยเคยเล่าในรายการนี้ไปแล้วเนี่ย
เขาไปสัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะฮะ
ที่ไปสัมภาษณ์ไม่แน่ใจสองช่องนี้แหละ
ปรากฏว่าไปถามว่าเอ้าคุณสมคิด
ถ้าสมมุติออกมาได้เนี่ยมีโอกาสออกมาได้เนี่ย
จะทำอะไร จะไปฆ่าคน อืม

เขาตอบอย่างนี้เลยจะไปฆ่าคนคนหนึ่ง
แล้วก็ถามว่าเนี่ยตอนนั้นคดีของเขาเมื่อปี สองพันห้า

เขาก็เลยถามคุณสมคิดรู้สึกยังไง
ไปฆ่าคนห้าศพในหนึ่งเดือนคุณฆ่าสี่ศพ
เขาย้อนน้อง เวลาน้องอาบน้ำน้องแปรงฟันน้องรู้สึกยังไง

คือก็คือเหมือนคือเขาเหมือนทำในชีวิตประจำวันรู้สึกปกติ

ก็คือเวลาเราอาบน้ำเป็นไงสดชื่นแล้วแปลงฟันเป็นไงสดชื่น
เขาก็เลยถามนั่นแหละคือคำตอบที่ว่าเวลาเขาฆ่าคนแล้วเป็นยังไง
อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวของคุณสมคิดไปความน่ากลัวคือ
ขณะที่เขาอยู่หลังกงขังหรืออยู่ในเรือนจำเนี่ย
เขายังสามารถเขียนจดหมายออกมาข่มขู่
ใส่คนที่แบบว่าอยู่นอกคุกได้ว่า
คนไหนที่เป็นคนไปแจ้งเบาะแสเขาให้เขาโดนจับหรืออะไรอย่างนี้
เขาแค่เขียนจดหมายไปละลานได้เกือบทุกวัน
หมายนั้นออกมาได้ยังไงต้องเซ็นเซอร์ก่อนนะ

ก็ไม่รู้ก็ เขามีวิธีของเขา แม้กระทั่งพี่เหมียว โอ้ น่ากลัวจัง
คนที่ชื่อสมคิดเนี่ยความเฉลียวฉลาดของเขาคืออะไร
การฆ่าศพศพนี้เขาเอามาพินิจพิจารณาเลยนะครับ
ว่าศพนี้เขาทำอะไรพลาดไปบ้าง
ทำไมตำรวจถึงจับสาเหตุที่พาตำรวจถึง
เขาเขียนเป็นบันทึกของเขาเลย
เท่านั้นยังไม่พอคนก็เลยบอกว่าอ้าว
เมื่อวันที่สมคิดโดนจับตัวไปเนี่ยอะไรเกิดขึ้น
คนเห็นหน้าคนที่ไปชี้เบาะแสให้จับตัวสมคิด
ขนาดนั้นนักข่าวก็เลยสืบไปสืบมาสืบไปสืบมา
สืบจนรู้ว่าสมคิดมีลูก และลูกก็ยังอยู่ในเรือนจำ
ลูกกำลังจะออกจากเรือนจำ
ก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าลูกเขามาแก้แค้นแทนพ่อเขาล่ะ
อันนั้นแหละคือประเด็นสังคมนะฮะนี่นี่ตอนนั้นนี่ที่เขาโดนจับ
ปรากฏว่าในที่สุดนี่ที่เขาเรียกว่าหน้าลายพัง
คือหน้าเขาจะมีรอยสัก เขาสักไว้ที่หน้า อ่าเขาสักไว้ที่หน้า

เป็นแก๊งแล้วก็ไปแบบขโมยอะไรมอเตอร์เซิงมอเตอร์ไซค์อะไรในย่าน
อะไรอย่างนี้แหละแถวที่อุดรธานี

คนเขาก็เลยคิดว่าเอ้า ปกติแล้ว
อย่างที่บอกว่าสมคิดน่าจะรอด น่าจะรอด ค่ะ

แล้วลูกเพิ่งออกจากคุก
ลูกจะมาแก้แค้นแทนพ่อหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้เขายืนยันออกมาแล้วใช่ไหมพี่เหมียวว่า ไม่

ครูหนุ่ยนี่ก็ค่อนข้างจะดีนะ

แล้วก็ดูแลเด็กหลายคนถูกไหมคะคุณหน่องเนี่ย ก็เป็น
เขาก็คือเขาเข้าใจจิตวิทยาของของการพูดคุย
ไม่ให้หนุ่ยแบบรู้สึกสิ้นหวังหรือว่าโดนสังคมประนามโดยที่
คือคนก็ไปตีซะแล้วว่าเขาจะออกมาแก้แค้น

เขาถึงบอกว่าเขาอยากจะให้ออกมาใช้ชีวิต ดีไม่ดีเขา เออ
รู้สึกลึกเขาไม่ได้รู้จักกันนะ

เหมือนเด็กคน นี้โตขึ้นมาในสถานสถานเด็กกำพร้าหรือเปล่าพี่ ไม่ได้อยู่ กันเลย

แล้ววันหนึ่งเมื่อถึงอายุเขาต้องเดินเขาก็ต้องเดินออกจากบ้าน

เรามีเสียงครูหน่องสักนิดนึงไหมฮะแองจี้
เราลองไปฟังเสียงครูหน่องหน่อยว่าครูหน่อง
พูดอ๋อไม่มีไม่มีนะฮะ

พันทำไมถึงกลัวคนที่ให้ ที่พักโจร นะฮะผมกลัวเขาคิดแบบนั้น
ให้ตังค์มาสองพันไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยซวยไปด้วย
ครอบครัวแฟนผมเขารักผมมาก
ถ้ามีใครอยากสัมภาษณ์ติดต่อมาได้เลยครับ
ทางครูเขาตอบว่าพ่อจะหาทางช่วยลูกนะ
ทุกคนให้กำลังใจลูกหมดทุกคนอยากให้ลูกเนี่ย
ได้เริ่มชีวิตใหม่มีชีวิตใหม่มีอนาคตที่ดี

นี่ นะก็ว่ากันไปก็บางทีอย่าไปซ้ำเติมเขาเยอะ

เขาอย่าไปซ้ำเติมเขาเยอะเขาหนึ่งก็ยังเยาวชนอยู่ด้วยนะ
ถ้าเอาจริงเนี่ยปีใหม่แล้ว

หลายคนปีนี้ติดตามข่าวการเมืองกันเยอะเหลือเกิน

เขาบอกว่าวันนี้ศูนย์พยากรเศรษฐกิจธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ย
เขาก็เปิดผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย
ในส่วนของรัฐมนตรีที่ประชาชนอยากให้ของขวัญมากที่สุด

มีโพลทุกปีในช่วงสิ้นปี

ลุงตู่ยืนหนึ่งประชาชนอยากให้ของขวัญปีใหม่มากที่สุด

เขาบอกพลเอกประยุทธ์จันโอชามาเป็นอันดับหนึ่ง

คืออยากให้ของขวัญมากที่สุด

แต่เขาอยากให้ของขวัญนายกตู่เป็นกำลังใจให้กับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ต้องยอมรับเป็นความหวังของแบบว่า

คุณอนุทินชาญวีรกุลหนึ่งลูกชายหล่อมาก
คนก็ไปแฮชแท็กกันพอสมควรเกี่ยวกับรัฐมนตรีหนู
ลูกชายหล่อมากเพราะหลังเรียนจบพร้อมน้องเพลง
ใช่เราเห็นรูปกันบ่อยดีนะ
แฟนน้องเพลง แฟนน้องเพลง ดีหุ่นดีน่ารัก
เป็นคนแบบว่าที่ได้คุยกับแม่ตู่กับคุณยายแจ๊ดอะ

คือแบบเข้าหาผู้ใหญ่แบบว่าไม่ได้แบบอยู่ดีก็พาลูกหลานออกไป

ปรากฏแล้วนโยบายหลักของเอ่อ

ด่ามาด่ากลับไม่โกง

คอมเมนต์ใครแรงมาแกแรงกลับ
ใครดีมาแกดีกลับ มีคนไปเขียนว่าแกหรืออะไรสักอย่างแกตอบเลย
อบเลยในขณะเดียวกันด่าแกกลับมาแกก็ด่ากลับ
เคยถามว่าท่านรัฐมนตรีหนูเฟซบุ๊กเล่นเองหรือเปล่า
ถ้าไม่เล่นเองแล้วใครจะกล้าเอาเฟซบุ๊คผมไปด่าอย่างนั้นล่ะ
ผมด่าแบบว่าด่ามาหยาบมาหยาบกลับ
อย่างนั้นเลยถือว่าเป็นคนตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นนะรัฐมนตรีหนูหรือนายอนุทินชาญวิรากุลเนี่ย
คุณเชื่อไหมมีคนอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ให้
ตามมาด้วยนี่เลยฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณแม่
เขาบอกว่าน่ารักเหลือเกินนะฮะ
ในช่วงที่เทศกาลตอนที่เขาแบบแชร์รูปใส่สิงเอี๊ยะกัน
หลายคนก็เอารูปท่านประวิทย์ไปทำไฉสิงเอี๊ยะ

ไม่ลิซ่าเขาลงชัยสิงเอี๊ยะจริง
คนไทยเก่งกว่าลิซ่าลงไม่ถึงชั่วโมงแล้ว
แองจี้นะสักพักเป็นรูปเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ย
เป็นรูปคุณประวิทย์วงสุวรรณ
แต่คนอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับ Happy New Year
กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะฮะ

ในขณะคนต่อไปที่คนอยากจะมอบของขวัญปีใหม่

คือคุณวิศนุเครืองาม

ถ้าสมมุติมีเกี่ยวกับอะไรกับกฎหมาย
ข้อกฎหมายจะเห็นคุณวิศนุเครืองามเนี่ย

สำหรับนักการเมืองที่คนอยากจะเที่ยวด้วยมากที่สุด
โอ้ ใครเอ่ย
ใช่ไหมอะนักการเมืองที่คุณอยากจะเที่ยวด้วยมากที่สุด
เราขอเริ่มที่
อันดับที่แปดก่อนได้ไหมฮะ อันดับ

ละ แปดจุดห้า นะฮะอันดับที่ที่แปดเนี่ยนะครับ
อันดับที่เจ็ดคือคุณอภิษฎเวชชาชีวะฮะ

รองลงมาอันดับสามไม่ใช่สามสินะ
อันดับต่อมา สิบแปดจุดห้า เนี่ย

อันดับสี่คือคุณทักษิณชินวัตรอันดับสามคือคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
อันดับสองคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
คนไทยอยากจะเที่ยวกับแกเพราะแกเป็นคนตลก

ก็ไม่ใช่เหตุผลเหตุผลฉันใส่เองฮะ
ผลการสำรวจเฉยสิบแปดจุดห้า
เหตุผลด้วยอะไรอย่างเงี้ย การไปเที่ยวกับนายกจะนายกเป็นคนตลก อ๋อ

ล่าสุดเห็นไหมฮะงานที่แบบเขาสมารณฉันกันโอ้โหนายกร้องเพลงใหญ่เลยเห็นไหมล่ะ

ในขณะที่อันดับหนึ่ง ที่ประชาชนอยากเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยมากที่สุด ใครล่ะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจครับแน่นอน
เนี่ย ฮะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนล่ะ ชวนไปเที่ยวต้องไปเที่ยวไหนล่ะแม่

แกความ ความฝันของแกเช่น แกไปเที่ยวลุยๆใช่ไหม

อย่างเช่นแกจะแบบว่าความฝันแกคือว่ายน้ำข้ามอ่าวไทย

ปีนภูเขาที่สูงที่สุดอยากจะขึ้นพิชิตภูเขาเอเวอเลส
หรืออะไรอย่างนี้คือแกมีความคิดที่แบบว่า
คือการเที่ยวกับธนทรก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะฮะ

ต่อไปเหรอก็ต้องรอลุ้นกันเพราะวันนี้ก็สารเขาก็ไม่รับใช่ไหมฮะ
ก็ไม่รับแล้วนี่ของคุณธนทรก็ต้องติดตาม
เดี๋ยวคุณจอมขวัญคงจะเล่าให้ฟังต่อไป นะ อืม
เอาละสิ่งที่คุณเป็นห่วงที่สุดอาถามคุณสองคนดีกว่า ค่ะ
ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณเป็นห่วงเรื่องอะไร

ไม่ห่วงคนนี้ไม่เคยห่วงเรื่องสุขภาพ

ห่วงกองละครถ่ายไม่เสร็จ เออ

ฉันว่าเอาจริงป่ะ

เออจริงภัยพิบัติต่างเนอะ
ไม่ห่วงพี่หนุ่มกัญชัยซะหน่อยเหรอคะ น่าสงสารนะ ฮะ รุ่นนั้น

บอกสิว่าแม่น้ำหกโขงเนี่ย

สัมภาษณ์ตัวเองเป็นคนสมาธิสั้นนะ

มันดูได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ
อยู่ตรงปากทางเข้าเมืองบาดาน

ไปนั่งแล้วมันเงียบ แล้วมันเย็นมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ได้มันไม่มีน้ำให้เห็น

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งเราเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ย

เศรษฐกิจเนี่ย เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะที่คนห่วง

เขายังไม่รู้ว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะเป็นยังไง ห้าจี

เอาแต่โทรศัพท์ตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ย
ไม่เคยใช้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของอนุภาพ

ซึ่งเขาบอกว่าปีหน้าจะได้เห็นได้ชัดเจน

เราสามารถหาทำเลซื้อขายของอะไรอย่างนี้ผิด

ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง

คนเป็นห่วงถึงเกือบแปดคะแนนฮะ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์

คนเริ่มเป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยว่ะ อืม

ศัพท์ยากมากนะสุขอนามัย

เมืองที่แบบอากาศถ่ายเทด้วยนะ
ลำปางน่านอย่างเงี้ย

ในขณะนี้คนก็ให้ความสนใจนะ
หนึ่ง หกจุดเก้าสอง คะแนน
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ

เฮ้ยโรคใหม่จะเกิดขึ้นมายังไง
จริงไหมที่เวลาเราหายใจเอาเอาสารพิษ

ใช่ ใส่หน้ากากก็จบเรื่อง แต่วันนี้เรา

ทุกคนพี่แองจี้ก็เป็น

ในขณะเดียวกันคนกำลังเป็นห่วง

เขาบอกว่าเงินเดือนถ้าคุณมีอยู่นั้น
ยิ่งกว่าไหว้พระขอพรอีกฮะ

เสียงฉันแหบอยู่แล้วฉันก็ยิ่งไปกันใหญ่

ถ้าคุณมีเงินรักษาก็ใช่ว่า
ประกันชีวิตคุณสิ้นปีแล้วตรวจหน่อยไหม

มัน ครอบคลุมไปถึงในประกันทุกวันนี้

ถึงเวลาจ๊ะเอเบบีเป็นโรคอะไรขึ้นมา

ประกันต่อแหลเยอะนะฮะ
ในฐานะที่ตัวเองให้ความสำคัญกับประกัน

เธอเจอกับตัวเลยเหรอ ไม่เจอหรอกตัวเองเคย

ดารากันใหม่ปุ๊บก็สิ่งแรกที่ทำก่อนซื้อบ้านซื้อรถอีกนะ
ตัวเองว่างั้น ทำประกัน กลัวแบบว่าเข้าห้องแล้วแบบว่าอนาถากลัวก็เลยทำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยส่งมา กลัวไม่เดี๋ยวไม่มีใครเลี้ยงดูอย่างเงี้ย
แต่คุณก็ต้องดูว่าถ้าประกันมันเก่ามากเอากลับมาดูใหม่เหมือนกันท่านผู้ชมฮะ
คนก็เลยเป็นห่วงเรื่องปัญหาค่าคลองชีพเหมือนกันปัญหาค่าคลองชีพ
คนเป็นห่วงว่าปีหน้าเนี่ยค่าคลองชีพจะเป็นยังไง

คุณดูก่อนสิ้นปีปัญหาเยาวชนเป็นยังไง

ปัญหาเยาวชนเนี่ยคนให้เกือบเจ็ด
เต็มสิบนะฮะ เจ็ด คะแนนเพราะช่วงนี้ข่าว เยอะ จริงๆ
ไอ้คนตกงานเนี่ยแล้วจะไปยังไงกันต่อ
รวมไปถึงสิ่งที่น่าติดตามในปีหน้า
คือการเมืองจะเป็นยังไงเนาะ
เข้าใจได้ซึ่งจริงต้องบอกว่าบางเจ้า
อย่างปีนี้เองก็อาจจะแบบว่าทนพิษเศรษฐกิจไม่ไหวถ้าเราเคยได้ยินชื่อเพลินวาน
คือที่อยู่ที่หัวหิน เขาประกาศแล้ว นะคะ ประกาศปิดกิจการแล้วพี่ คือผู้ สื่อข่าวก็ รายงานใช่จากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ อืม พี่ ก้อยพี่ก้อยอืม สิบสองปีนะ
ก็ทำให้โรงงานแล้วก็บริษัทหลายแห่งต่างทยอยปิดกิจการลง
ล่าสุดโลกออนไลน์ก็เผยแพร่จดหมายระบุว่า
เป็นของผู้บริหารเพลินวานก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เป็นจุดเช็คอินสำคัญของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
โดยจดหมายลงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย
แจ้งผู้เช่าสถานที่ในเพลินวาเรื่องบอกเลิกสัญญา

จากว่าบริษัทประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจและภาวะขาดทุน
มีความจำเป็นต้องปิดกิจการเพลินวานหัวหิน
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
โดยจะยกเว้นค่าเช่าให้กับผู้เช่าตลอดทั้งเดือนมกราเป็นการขอบคุณ

เมื่อสมัยก่อนเวลาเราไปหัวหินทีนึงที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนจะไปถ่ายรูป
เข้าไปแล้วเป็นตึกเก่ามีของเก่าเต็มเลย
วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเป็นยังไง
มีร้านขายของชำแบบหลากหลายร้าน
มีลานกิจกรรมมีสินค้าจากแบบดีไซเนอร์ไทยอะไรแบบนี้
วันนี้เวลามันผ่านไปหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนเนาะ สิบสอง
มันก็เปลี่ยนไปดูสิสุดท้ายก็วันนี้ต้องปิดกิจการแล้วอะ
ถึงขนาดว่าพี่ก้อยก็ประกาศเลยนะฮะว่าผู้เช่าผู้เช่าเดือนสุดท้ายคือเดือนมกราคม
มันจะไปปิดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม เดือนสุดท้ายไม่ต้องจ่ายค่าเช่า
ต้องจ่ายค่าเช่าก็อยากให้คนไปเที่ยวกันเนาะ
มีแก๊ง เด็ก ที่ เดือนมกราเนี่ย เป็นเดือนสุดท้ายของการ ใ ใช่
เด็กที่ฉันรู้จักเนี่ยมันไปถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะไม่ซื้อของอะไรเขาเลยนะ

มันคือแบบว่าเหอะช่วงแรกแล้วมันก็ไม่รู้จัก
แต่ว่าชอบไปไม่ชอบชอบไปถ่ายรูป

มันใกล้กันนะของคุณของคุณนี่ไหมคะ

อยู่ริมถนนเลยเส้นแบบถนนหลักเลยค่ะ

ซึ่ง เมื่อก่อน เขาก็เคยมา ทำเอ่อ อยู่ ถนนใหญ่

ขายไม้ ขายไม้ร่ำรวย ขายไม้
เขาก็ใช้ไม้นี่แหละมาสร้างที่เพิร์นวานี่ไง

แล้วก็มีแบบเรือนไม้หลายชั้นมีสองชั้นมีกิจกรรมต่างอะไรอย่างนี้
มีโรงแรมพิมารเพลินวานด้วย

ที่เมื่อก่อนเป็นบ้านผีอะ
เออขนมปังที่เมื่อก่อนตรงเนี้ย

จริงเพลินวานมีร้านที่เหมือนเป็นคาเฟ่ด้วย
แล้วก็มีที่ทองหล่อนี่

บ้านที่คนชอบไปถ่ายละครกันที่ชอบไปถ่ายในเป็นวัง

โคราชที่คนชอบไปถ่ายละครกันอะ

แล้วสาขาหัวหินจะเป็นที่อยู่ใหม่

ของที่ลงน่ารักนะแบบบรรยากาศดี
เหลืออีกหลายที่แต่ก็ไม่ใช่แบบเพลินวานไง
อื่นก็จะเป็นคาเฟ่มีแบบอาหารขายเออน่ารัก
ถ้าสมมุติคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกบ้านพวกพี่ต้อง

นั่นของคุณที่เหมือนฟังฝรั่งป่ะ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

อันนั้นถ่ายเป็นฝรั่งเลยเป็นเมืองนอกเลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เรื่องพ่อค้าปากจัด

มีเจ้าของร้านอยู่ด้วยมีรูปเจ้าของร้านติดอยู่ด้วยแล้วเขียนข้อความว่า
รสชาติพอได้โดนกับตัวแต่พ่อค้านั้นเหยียดคนเหยียดลูกค้าไปหน่อยค่ะ
แล้วก็แฮชแท็กวัดจากอะไรว่าเขาไม่สวยซื่อบื้อและโง่อีก
ได้ยินกับหูพูดต่อหน้าเลยตัวเองไม่ได้หล่อที่สุดในโลกนะคะ
รู้ว่าจุดขายอย่างที่บอกเลยเขาเขียนว่าพ่อค้าร้านนี้ปากหมา อืม
และไม่เหมาะกับคนโลกสวยคงครั้งเดียวจบไม่ใช่ลูกค้าคือพระเจ้านะ
เพราะฉันก็คนไปอุดหนุนยิ้มแย้มและฉันคิดว่าฉันคนง่ายๆไม่ได้เยอะอะไร
และจ่ายคล่องที่สุดแล้วแค่อยากให้รู้ว่าปากหมา
แต่ไม่ควรมาเหยียดรูปรักคนอื่นเรื่องมันเป็นอย่างนี้
โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากนั้นมีเข้ามากดแสดงอารมณ์กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง
และแชร์ไปมากกว่า สี่พันห้าร้อย ครั้ง
ขณะเดียวกันก็มีผู้แสดงความเห็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง
ทันใดนั้น หลังจากโพสต์ได้ไม่นานเจ้าของร้านหรือพ่อค้าคนนี้ก็มาเลยค่ะ

เขียนความเห็นด้านล่างโพสต์ว่าขอบคุณครับที่แวะมาครับ
ขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่ที่ทำให้ไม่พอใจ
ผมก็ไม่เคยดูถูกคนเข้าใจผิดอะไรเปล่าครับ

เต็มหูและกินวันนี้โต๊ะสิบเจ็ดปังปังปัง

ทำให้ฝ่ายเจ้าของร้านนำเรื่องนี้ไปพูดต่อในคลิปที่ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊ก

ตนไม่สนใจที่คนไม่ตนไม่สนใจที่ตนพูดแรง

พ่อค้าเด็ดเยอะพ่อค้าปากจัดเยอะ
ก็นี่แหละเป็นจุดขายเนี่ยเต๋อตายำระเบิด
ชาวเน็ตมองว่าด่าคนอื่นได้พอโดนด่าทำไมงองแงล่ะ
กล้าวิจารณ์คนอื่นพอเขาวิจารณ์กลับก็โกรธซะงั้น
คำพูดต่ำๆใช้กับคนสนิทมันก็ขำแต่กับคนอื่นโดยเฉพาะลูกค้า
ผู้หญิงควรแซวแค่พอเหมาะพอดีให้มีขอบเขตปากหมาใครก็เป็น
แต่ไม่ใช่ปากหมาไม่เลือกเขาไม่ชอบก็ขอโทษก็จบ
ไม่ต้องมาด่ากลับมาถึงเขาพูดไปถึงเหมือนกับรูปร่างอะ
ดำๆอะไรอย่างเงี้ย เอาไปกัดเขาอย่างนั้น
แต่เขาทำอย่างนี้มาตลอดนะเขาว่างั้น
ทีนี้เจ้าของร้านก็โพสต์มาอีกว่าผมขอชี้แจงและกล่าวขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินหรือกล่าวร้ายใครหรือว่าใคร

ถ้าผมทำให้ทุกท่านที่เคยมากินที่ร้านของผม

ผมกราบขออภัยทุกท่านโดยเฉพาะกับลูกค้าเจ้าของโพสต์
ผมต้องขออภัยขอโทษที่พูดอะไรออกไป
แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่ดีไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดหยามอย่างที่คุณคิด
สุดท้ายขอโทษลูกค้าทุกท่านที่เคยมากินกับการพูดของผม
ที่ทำให้หลายคนไม่พอใจด้วยนะครับ
วันนี้ไม่ได้เปิดหรือให้กินฟรีอย่างที่บอกนะครับ
อ้าว น้อยแน่เป็นอย่างนั้นไปแล้ว

ที่เรียกว่าเพจดักควายให้คนเข้าไปด่า
พูดอะไรแรงอะไรอย่างนี้เหมือนอะไรอาม่าเรื่องอาม่า
นั่นแหละนั่นแหละ อู้ตายวันนี้ฉันชอบมาก ลูกสาวอาม่า

คืออะไรเธอ ที่ที่ ตบอาม่านึกออกไหมเด็กที่ตบอาม่าล่าสุด โฮ ซากุระจำได้ค่ะ น้องพี่เรียกลูกสาว อ๋อเขามี กิจกรรมคริสต์มาส เขาก็ต้องไอ้นี่ ก็เขา ก็เต้น วันคริสต์มาสเขาที่โรงเรียนเขาต้องมีเขาเรียนอัสสัมชัญไงอ๋อนางทำการ แสดง นางเป็น ลูกสาวเธอ
ใช่ คุณแม่ เขารู้เดิน
ตั้งแต่วันที่เท้า เห็นแล้วคุณแม่ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตบแม่กูทำไมน่ะรู้แต่วันนั้นแล้วค่ะ โอ้แม่ เออองค์ อ๋อเหรอ วันนี้นางแสดง มวยหน้าขนาดนั้น

อ่าใช่ ทำลีเดอร์เพลงนั้นน่ะ

แล้วผิวไหมเธอ อยากดูเลยเดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมดูได้ไหมเดี๋ยวเบรกหน้ามาให้คุณผู้ชมดูนะสนุกสนานดูน้องๆเต้น วันนี้ปีเดือนนี้ผลสลากกิน
แบ่งรัฐบาลจะออกวันที่สามสิบนะฮะสามสิบเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามีข่าวอะไรเด็ดๆดีๆจะกลับมากันฮะ กลับมาเรื่องนี้ค่ะถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่ง
เนี่ยมีบินค่าไฟส่งมาที่บ้านคุณแล้วเป็นหลักล้านคุณจะ

ความสิ อยู่แล้วบ้าเห็นแล้วมาแปดล้าน พี่จะแจ้งความหมดเลยใช่ไหม หลักล้านใช่ค่ะจากกรณี มันก็เป็นไปไม่ได้ แอร์ทั่วประเทศไทยเลย
ถูกไหมจากกรณีเจ้าของบ้านล้มแทบจับเลยทีเดียว
เจอบินค่าไฟไปแปดล้านบาทนางธัญนันเกรดปานอายุห้าสิบห้าปี
ก็เป็นเจ้าของบริษัทอายุทยาบาดานการโยธาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมรับแจ้งให้จ่ายค่าไฟนะคะกว่าแปดล้านบาท
ซึ่งสูงผิดปกติ ไปมาก เลยอะ ยา บาดาล
ซึ่งปกติที่ผ่านมาเขาจ่ายค่าไฟทุกเดือนไม่เคยค้างจ่าย
ค่าไฟที่จ่ายสูงที่สุดประมาณ สามหมื่น บาท
เมื่อเดือนพฤศจิกายนจากค่าไฟไปประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
มาเดือนนี้มีลูกมาอยู่ด้วยเพราะว่าปิดเทอม
ก็กลับมาจากธุระเข้ามาบ้านมาเจอบินค่าไฟไปเป็นเงินแปดล้าน
สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ สองบาท หกสิบ สามสตางค์ บ้าพอทีเดียวล่าสุดวันนี้ ค่ะ ดูดิน่ากลัวมาก กี่ยูนิตกี่ยูนิต กี่ ยูนิต
แต่บ้านหลังใหญ่อยู่ ใหญ่เขาทำกิจการ ใหญ่ยังไงก็ไม่ถึงแสน

ผู้ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็สั่งการให้นางสยุมพรกุลสุ
ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เพื่อทำการช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ

ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ลงพื้นที่ไปที่บริษัทอายุทยาบาดานการโยธา
พบกับนางธัญนันเกรดปานอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ
พร้อมกับแจ้งบินใหม่ที่มีการแก้ไขตัวเลขค่าไฟเรียบร้อยแล้ว
จาก แปด ล้านกว่าบาทเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ด สตางค์
กลับเข้าสู่ภาวะปกติเลย
ซึ่งนางธยานันก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองรู้สึกสบายใจขึ้น
ซึ่งตอนแรกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช้ฐาน เขาบอกว่า
งงเหมือนกันเขาบอกว่าฝากต่อ
ต่อไปก่อนจะออกบินช่วยตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าเมื่อส่งมาแล้วมาทำร้ายจิตใจคนที่รับ
ถ้าเป็นคนแก่ตกใจช็อกขึ้นมาจะทำยังไง
ขอให้ตรวจสอบให้เรียบร้อยช่วยดูอีกทีว่ามันผิดปกติหรือเปล่า

ซึ่งทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากพนักงานที่เคลียร์ระบบผิดพลาด
เพราะว่าบางทีในระบบคนจดอาจจะจดผิด
ต้องขอโทษจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งจะเรียกพนักงานที่มาจดหน่วยมาพูดคุยกันทุกวัน
ก่อนจะจดหน่วยให้มีการตรวจสอบให้ดี
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ล้านกว่าบาทสรุปแล้วจริงยอดจริง

ส่งของขวัญจากการไฟฟ้าเหรอเธอ

สำหรับชาวบ้านจากจังหวัดสกลนคร
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายประกวดพ่วงใบดีเนี่ย

เป็นดีเจชื่อดังของสถานีวิทยุชุมชนแห่งหนึ่ง

ว่าที่หมู่บ้านกลางตำบลโพนแพง
ชาวบ้านพบรอยประหลาดบนฝา
กระโปรงรถของนางเรืองมาลัย
อายุสี่สิบเจ็ดปีนะอายุ นี่ เป็นอย่างนี้ อืมมาอีก แล้ว

งูไม่ขดขนาดนี้นี่มันขดกระดูกหักเลยนะ

แต่มันก็มีรอยอย่างนี้เยอะนะหลังจริง

จะบอกเป็นไอ้แรงดันน้ำอะ

ถึงที่มันผุดน้ำขึ้นมาจากใต้ดินอะไร
สายน้ำ แรงดันสูง จริง ทำให้ดูไงว่า แรงดันน้ำ ฉีดฉีดจะเป็นอย่างนี้

เราสังเกตว่ามันส่วนใหญ่จะเกิดที่ที่อุดรนครพนม
ที่อีสานตอนบนริมรุ่มแม่น้ำโขงทั้งหลาย

ซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยพบรอยประหลาดบนฝากระโปรงรถเนี่ย
ที่ตำบลโพนแพงอำเภออากาศอำนวย

อยากไปอยู่อำเภอนี้จังเลยอากาศอำนวย

พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังมุ่งดูนะ
ก็ทะเบียนเจ็ดแล้วก็กไก่ฮนกฮูกเจ็ดสองหกสอง นั่นแหละนะอืม
จอดรถอยู่สภาพฝากระโปรงเนี่ยซึ่งมีรอยคล้ายกับงู

ชาวบ้านเขาแถวนั้นเขาเชื่อมีความเชื่อเรื่องพญานาคกันอยู่แล้ว
เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยของพญานาค
ที่มาขึ้นบนกระโปรงปรากฏให้เห็นเนี่ยนะฮะ
จะต้องฝันหรือจะต้องได้ยินเสียงอะไร
หรือฝันมาแล้วหลายค่ำหลายคืนอะคำตอบคือ
ขณะที่ตนและลูกหลานกำลังนอนหลับอยู่ ได้ยินเสียงหมาค่ะ

หมาค่ะหมาใกล้บ้านแล้วก็ใต้ถุน

จะยังไงผิด กูไม่ใช่หมาจะเห่ายังไงล่ะ

ไม่ใช่แต่อยากรู้สิครับว่าดังผิดปกติคือมันดังยังไง

ปกติคงไม่เห่าดังขนาดนี้ใช่ไหม

เวลาหมาเห่าก็เห่าเต็มเสียงนะแม่
มันไม่ได้มันไม่เหมือนคนเราที่รู้สึกแบบออมเสียง

เห่าเต็มเสียงเห่าดังผิดปกติ

แต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรโดยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ขนาดเห่าผิดเสียงดังผิดปกติ

เพราะว่าเขาบอกว่าหมามาอยู่แถวนั้นหลายตัวอีบ้า

กลับพบว่าที่กระโปรงหน้าเนี่ย
มีรอยขาวเป็นหยัก

นี่มันคือรอยพญานาคนี่

มึงไปอยู่ที่สกลนครอย่าสารแหน่
อยู่ที่ตึกไทยรัฐมึงจะถามทำไม

อยากรู้ว่าใครเป็นคนจุดประเด็นขึ้นมาว่า
อุ้ยนี่มันรอยพญานาคนี่อย่างนี้

มาเต็ม นี่มันรอยพญานาคนี่ อาจจะเป็นเพื่อน
นะฮะปรากฏว่า นางเรืองมาลัยกล่าวว่า
ตนเนี่ยก็ไม่ขอรับบริจาคหรืออะไรจากใครอยู่แล้วนะ
และห้ามเรียรายเงินให้ดูรถได้ให้ดูเฉพาะรถเท่านั้น
หากใครมีโชคอยากทำบุญก็ไปทำที่วัดไม่ต้องมามอบให้กับตัวเอง
เพราะไม่ได้หวังหากินแบบนี้เรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ตนเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
รวมทั้งชาวบ้านส่วนใหญ่ตรงนั้นก็จะเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคนะ
มีคนเอาเลขทะเบียนเนี่ยไปตีเป็นตัวเลขนะฮะ
ออกหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะสำหรับกลุ่มตัวเลขที่คนคิดว่า
เออน่าจะออกหกสองก็น่าสนใจ หก สามก็น่าสนใจ เจ็ดสอง
หกห้าก็น่าสนใจเจ็ดสองก็น่าสนใจสี่เจ็ดแม่งหมดนี่จนก่อนสิ้นปี
ไม่ต้องเที่ยวกันแล้วหกหกก็น่าสนใจเจ็ดห้าก็น่าสนใจ
สี่เจ็ด หนึ่งสอง ก็น่าสนใจซึ่งเป็นตัวเลขเกี่ยวกับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
กำลังจะจาก ไปด้วย จึงทำให้ลอตเตอรี่แถวนั้นหมดเกลี้ยงเลย อ๋อเออใช่
ชอบอะ ชอบความโยงเก่งเดี๋ยวรอดูตอนที่มัน หมดเลย
นะมันเป็นเลขอะไรเนอะ หกสองมีทะเบียนรถเจ็ดสอง หนึ่งสองคือ
แต่จริงเขาให้ซื้อเวลาซื้อก็คือให้ซื้อหกสอง
คือแบบส่งท้ายปีก็ให้ซื้อไว้หน่อย ปีหกสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออเออก็ไม่แน่
มันออกทุกปีนะคุณแม่หกสองหกสาม เขาบวกไปหนึ่งไงเป็นเจ็ดสองเมื่อกี้เนี้ยน่ะนะ
ตามเลขทะเบียนรถจะเป็นเจ็ด สอง สงสัยอะไร แต่ก็สงสัยอยู่จริงๆ ใครคนบอกว่านี่รอยพญานาคเนี่ยคือใครอยาก
คือมันต้องเป็นอุปทานหมู่นึกออกไหมแม่สมมติถ้าเกิดอะไปดูกันสิบคนเนี่ย
อ๋อก็ลอยเฉยทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน สายยาง อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช่นะอย่างนี้นะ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
อาจจะเป็นอุปทานหมู่หรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าตามเซตละครไม่เหมียวว่าไงคะมันดูไม่ อันนี้นะถ้าถามก่อนว่าที่บ้านมีสายสายฉีดน้ำแรงสูงป่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยฉันว่าเป็นว่ะ แต่ถ้ามีเนี่ยฉัน สองสองจิตสองใจ แต่ชาวบ้านก็ไม่น่าจะ
แต่ทำไมมันเล็ก ก็เป็นงูได้ไหม เวลา มีหลายขนาดเธอเดี๋ยวนี้เขามีหลายขนาด
มันเลื้อยอยู่ที่พื้นแล้วทีแรกมันก็แบบว่าเป็นฝุ่น
บางทีมันขึ้นไปอยู่บนแบบกระจกรถมันอาจจะแบบว่าเป็นฝุ่นเป็นลอยเป็นลายอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วพอมันแห้งมันก็เป็น ท้องงูอะไรมันจะเป็นลายแบบนี้
แต่เขาบอกว่าทุกวันรถคันนี้เขาออกใช้งานถูกไหมคุณแม่
แต่คืนนั้นหมาเห่าเสียงดังผิดปกติแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
แต่ตอนเช้าจะเอารถออกไปใช้อีกรอบปรากฏว่ามีรอย ขาวๆขุ่นๆอยู่บน มีรอยแล้ว
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาดูซึ่งก่อนที่เขาจะเรียกเพื่อนบ้านมาดูเขาเชื่ออยู่แล้วแหละ

ตอนแรกไม่เชื่อก็เลยให้เรียกชาวบ้านมาดูเพื่อมา
มายื นยันมา confirm ความรู้สึกของตัวเองคือ confirm confirm
จนมีเพื่อนมีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าป้าศรี ป้าศรีกับป้าแก้วบอกว่า หญิงหนึ่ง

จริงเหรอ แล้วถูกไหมล่ะ อืม

ก็สร้างตัวตนขึ้นมาจากความแปลกกว่าคนอื่นนะพวกพวกแฟชั่นดีไซเนอร์เอ้ยแฟชั่นแบบว่า ไอดอลทั้งหลาย เนี่ยใช่beauty เป็น beauty blogger อะไรอย่างนี้ จนในที่สุดทุกวันนี้เมื่อก่อนเออเราจะต้องเอาดาราเป็นหลักเป็นพรีเซนเตอร์
ดารา คุณเคยเห็นเอาง่ายๆทุกวันนี้พรีเซนเตอร์ดาราเหลือสักกี่ตัว ไม่ต้องแล้ว
นอกนั้นคือใช้ somebody nobody to somebody ทั้งนั้นอะ ถูกปะเป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไร ยิ่งใน YouTube อะไม่ได้ดาราเลยนะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวตนของคนคนนั้นนั่นแหละ มันจำสินค้าได้ง่ายกว่า
นักข่าวอะ นักข่าวที่เมื่อก่อนเราจะต้องเห็นนักข่าวตามนู่นตามนี้วันนี้ทุกคน
เป็นนักข่าวหมดเลยไม่เห็น ใช่นี่เวลาทำละครแล้วมีนักข่าววิ่งสัมภาษณ์ใคร
บางทีก็แบบอึ้งเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี คือทุกคนเป็นนักข่าวเองแล้วเราก็ ไม่มี
อ่านข่าวจากกลุ่มกลุ่มคนแบบนี้ด้วย เพราะว่าเขาไวแล้วก็ คือแต่เราก็ต้องกรองเองนะ สมมติเอาง่ายๆเราเราเราอ่านข่าวมา
ข่าวอย่างเงี้ยข่าวนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้สมมติข่าวฆาตกรรมกันไปเห็นป่ะในที่สุดอยู่ดีๆเมียโดนไฟคลอก
ตายในบ้านผัวทำไมหนีออกมาทันตำรวจสรุปแล้วคือเออเสียปั๊ก
แล้วก็ที่ชาร์จแบตระเบิดก็เลยไฟไหม้ แล้วก็อะไรนะ ตู้เสื้อผ้า
ทับจนกระโหลกศีรษะยุบ แป๊บเดียวนั่นคือข่าวนำเสนอตำรวจสรุปงั้นแป๊บเดียวคนขุดเลยข้อพิรุธ
ของข่าวนี้คืออะไรแล้วคดีสำเร็จส่วนใหญ่คืออะไรข้อพิรุธ
ทั้งนั้นจาก เก่งกว่า คนหาข่าวเก่ง เพราะว่าคนแบบมีความแบบว่า คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แบบหาข้อมูลกันใหญ่ หา เก่งกว่าเยอะ เก่งกว่าเยอะ
ชาวบ้านคนไทยอันดับหนึ่งจริง นะ ยังดีที่เมื่อกี้ของพี่ยังมีนาซาอยู่นะ มีมีเขาสำรวจแล้วก็มี จี
อยากเป็นมากที่สุดรองลงมาคืออเมริกันแล้วก็สหราชอาณาจักรอยากไปอยากเป็นนักบินอวกาศ

นาซ่าเขาบอกว่าจับตาระทึกสองดาวเคราะห์น้อยอันตรายเขาบอกพุ่ง เร็วจี แล้วตรงมา พุ่งมา ชนโลกใช่ไหม
โลกเลยตอนนี้นะคะก็ศูนย์ศึกษาวัตถุโคจรใกล้โลกของนาซ่าระบุว่า
นางคิดแบบว่าไม่ไหวแล้วไปกด
พุ่งผ่านโลกค่ะด้วยความเร็ว สองหมื่น ไมล์ต่อชั่วโมง ส่วนดาวเคราะห์น้อย
วงที่ สอง ถูกตั้งชื่อว่า สองพันสิบเก้า เอ็ม บี เจ็ด หรือ อเทน ก็เป็นเส้นผ่าศู
กลางราว สองร้อยสามสิบหก ฟุต จะพุ่งผ่านโลกด้วยความเร็วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์ต่อชั่วโมง ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโดยคาด
ว่าดาวเคราะห์น้อยทั้งสองดวงเนี่ยจะห่างจากโลกเป็นระยะทางประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น ไมล์ อย่างไรก็ตามค่ะ ไอ บี Times เขาก็ยัง Yeah.
รายงานด้วยบอกว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เนี่ยพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ยอาจจะเกิด
ดกลางอากาศก่อให้เกิดแรงระเบิดเรียกว่าแบบมหาศาลหลายต่อหลายพัน
ถ้าเทียบก็คือแบบว่าเท่ากับระเบิดปรมาณูเป็นร้อยๆลูกเลย ซึ่งหมายถึงว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้คนและอาคาร จบเลยสิโลก
สิ่งปลูกสร้างบนโลก เราอาจจะได้รู้สึก อ๋อเนี่ยผู้เชี่ยวชาญนาซาก็เตือนบอกว่าจะมีดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองพัน ฟุต ปรมาณู ร้อยลูกไม่รอดนะ
ซึ่งใหญ่กว่าตึก World Trade Center ในนครนิวยอร์กพุ่งเฉียดโลกเลยนะคะ ด้วยความเร็ว สองหมื่นเจ็ดพัน ไมล์ต่อชั่วโมง ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
ก็คือหลังวันคริสต์มาสหนึ่งวัน เราจะได้รับรู้อะไรหรือเปล่าเนี่ย นาซาบอกว่า เขาเปรียบเทียบกับแบบว่า นาซาตึก ไม่มีแล้วเอาตึกอื่นให้
นี่ไงให้เห็นภาพอะไรแบบนี้ พุ่งเข้ามาใกล้โลกก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ยี่สิบหกธันวาหลังคริสต์มาสหนึ่งวัน เมื่อไหร่ วันนี้ยี่สิบสี่ วันนี้เราไม่ได้จิงเกอร์เบลทั้ง ทำไมเขาไม่จะมีอะไรตื่นเต้นกันเลยถ้ามันอันตรายขนาด

มีปีหนึ่งยี่สิบห้าใช่ มันจะมาได้ยังไง มันปีอะไรลูก เอาคุณแม่ใครไปรู้แล้วเอาสมมติถ้ามันถ้ามันชนจริงคุณแม่ทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายคะเออถามคุณแม่ดีกว่า สิ่งสุดท้าย
สิ่งสุดท้ายของการมีชีวิตของคุณแม่อยู่ ไม่รู้อะ ไม่เห็นจะกลัวเลยสมมติมันจะบอกรักกับคนที่เรารัก
นางคิดแบบว่าไม่ไหวแล้วไปกด
อันนี้มันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นมันอาจจะเฉียดมันอาจจะวิถีโค้งอาจจะเปลี่ยน
มันชนจริงเราอย่าไปกลัวเพราะอะไรรู้ไหมสถานะเราเท่ากันหมด
เราเท่ากันไอ้คนที่พังงาบพังงาบนั่นแหละคือผีเราคือคนเธอ
เราก็แค่เปลี่ยนไปอยู่กับอีกอันนึงที่แต่เป็นผีโลกผีผี ใช่ไหมล่ะตะกะฉันง่ายๆอย่างเงี้ย โอเคครับ ใช่ไม่ต้องกลัวภาวนาไว้คุณผู้ชม ไปพร้อมกัน
ก็ยังดีแม่ ปุ้มสะดุ้งตื่นเอ้าไปกันหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียวบอกว่านี่เวลาเราคิดนะถ้าเราเหลือวันสุด
ท้ายที่จะทำอยากทำอะไรบ้างอยากไปกอดแม่อยากไปกอด
พ่ออยากพูดดีๆอยากคืนดีทำเลย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าออกไปแล้วจะโดนรถสิบล้อชนหรือเปล่าทำเลยถ้าอยากทำอะไรทำเลย ทำตอนนี้แหละ จริงไม่ต้องรอให้โลกระเบิดนะคะ
ในชาปี๊ดหนัก อยู่ดีๆมีคนแบบว่าเหมือนแบบเป็นทอมหาว่านางเป็นแฟนกับเขาเรื่อง
นางก็แบบว่าไม่ไหวแล้วอยู่ดีบุกบ้าน
นางเว้ย ไปที่บ้านแล้วไปกดแล้วไปขโมยเอาไปที่บ้านเลยเหรอ
การนางก็เลยลุกขึ้นมาแบบถ่ายคลิปประจานเลยเรื่องเนี้ยแต่
รื่องนี้มาสองวันแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นไง
พี่ช่าคือเรื่องของเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนางก็แบบว่าโอเคไปปี
นางทำงานหนักพอสมควรเพราะมีทั้งคอนเสิร์ตใหญ่มีทั้งอะไรของเธอนางอย่างนี้ด้วย ปรากฏว่าก่อน อืม
หน้านี้ ก็เจอสาวสวยอดีตนางแบบ เอฟ เอช เอ็ม เลยนะ มาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านนางกันแหละแล้วก็พูดจาวกไปวนมาวกไปวนมา แล้วก็จนในที่สุด
นางต้องโพสต์คลิปประจานอะ คือล่าสุดเนี่ยก็อดทนกับการกุข่าวว่าตัว
เองกำลังคบกับทอมอยู่ ซึ่งนางก็เคยบอกไปแล้วว่านางไม่ได้ชอบทอมนางชอบผู้ชาย นางก็ อ๋อ
นยันเป็นแน่นอนว่านางชอบผู้ชายซึ่งก็มีบอกว่ามีการ
กำลังคบหากับทอมซึ่งแบบว่าไปเอาแฟนคลับมาทำมาทำแฟน แล้วก็ปรากฏเป็นทอมอยู่ ทั้งๆที่เจอกัน อืม นะ
แค่ครั้งเดียวนะแต่ธอมคนนี้ดันมโนไปไกลทำเอาต้องโพสต์ชี้
แจ้งว่าใกล้สิ้นปีแล้วนะคะเรื่องราวนี้ก็ยังจะไม่จบสักทีพี่ขอเล่าเองแล้วกันตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตแอมช่าไปเจอ

งข่าวรู้สึกจะเป็นเดอะเฟสพี่ไม่ได้รู้จักอะไรกับน้องจอยเลยตอนนั้นหลังจากภาพนี้เห็น
นานเลยพี่ถึงได้รู้ว่าแล้วก็คุยกับจอยซึ่งตอนคุยอะพี่ก็บอกจอยว่า ชอบพี่พี่เข้าใจนะแต่อย่ามาแนวนี้เพราะพี่ไม่ได้เป็นทอม
เป็นแนวแนวทอมดี้อะ นางก็ยืนยันว่านางชอบผู้ชายอะซึ่งจอยก็รู้อยู่แล้วเข้าใจวัน อืมอืมอืม
จอยก็คุยกับกันที่บ้านพี่พอเช้ามาพี่รู้สึกว่ามันมีอะไร
บางอย่างที่คิดว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่อยาก
มาแนวแบบอะไรแบบนี้เลยบอกจะเราเลิกคุยกันดีกว่าพี่ไม่สบายใจมากถ้ามาแนวนี้ไม่ใช่ตัว
พี่นะพอเถอะพี่ไม่นึกเลยว่าจะเจอครั้งเดียวในชีวิตจะเป็นเจ้ากรรม
นายเวรจนถึงทุกวันนี้นางบอกอย่าง นี้ มีคนส่งอันนี้มาให้น้องพี่ชานะฮะเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะแล้วก็พี่เองก็ไม่รู้ อืม อืม
เพราะพี่ไม่เคยไปโกรธอะไรใครถึงเวลานี้บอกจริงนะพยายามจะเคลียร์เรื่องนี้หลายหนจบได้แล้วค่ะ
และอีกหลายๆน้องขอบคุณในความน่ารักของน้องๆนะคะ
แต่วันนี้พี่ต้องขอพอเถอะค่ะพี่คิดว่ามีการสเปซของนางนะ ก็ว่างั้นก็มีคนไปบุก บ้านนาง ไง ไม่ ไม่ทำไม คนไป ตามหาบ้านพี่ช่างง่ายจังเลยคุณแม่ ยังไงอะ ไม่น่าเป็นความลับไหม ไม่ใช่บ้านนางก็คือไปหลายรอบแล้วด้วยที่นางบอกนางไม่ไหวแล้ว วันที่ ใช่แต่ หมายความว่า
อย่างอย่างอะพออย่างเช่นเวลาเราไปเปิดอะอย่างในท้ายครัวหรือไปเปิดบ้านดาราแล้วเราไปอย่างเงี้ย
เราก็จะค่อนข้างจะแบบจะไม่ค่อยบอกว่าอยู่ตรง ไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหน
แต่บ้านพี่ช่าคนไปถูกเยอะมากเลยอะ

นางอยู่แต่หมายถึงว่าตัวนางเองอะนางก็งง

นางก็ไม่เข้าใจแล้วก็มาพูดจาวกไปวนมา

นางก็เอ้าอีนี่มายุ่งอะไรกับกูนักหนาอะไรอย่างเงี้ย

คิดถึงคนใส่ชุดนอนไหม ใช่อยู่ดีจะออกมา

นางก็อาบน้ำหมาปลูกต้นไม้
แล้วนางก็โดนรบกวนอย่างนี้ตลอดเวลา
นางก็ไม่ไหวซึ่งปกตินางบอกโอเค

นางก็ไม่ว่าอะไรหรืออะไรอย่างนี้

แล้วมากดกิ่งบางคนเราก็ตกใจแล้วน้องมาทำไมพี่

คะน้องน้องมาทำไมน้องบอกพี่ซิเอาพี่พี่ดูไอ

แล้วไม่มีใครดูเหรอที่บ้านมีมีคนดูแล
อยู่กับน้องกายแล้วก็มีคนมีคนงานอะไรอย่างนี้

ก็คือเป็นแบบว่าบ้านยาวบ้านพ่อนางก็อยู่ติดกัน
แต่หมายถึงว่านางก็แค่แบบว่าอะไรวะ
แล้วแบบพี่มันไม่ใช่มาครั้งเดียวมาหลายครั้งแล้ว
นี้นะ มีมีมี แม่เจอบ่อย แต่หนูไม่ค่อย ก็เหมือนเป็นน้องที่แบบอยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เคยเจอไหม อ๋อเหรอ แล้วเขารู้ไงไปบ้านพี่เมย์ ก็รู้
เป็นอยากอยากเจอ น้องเขาอาจจะไม่ได้แบบแบบปกติเต็มร้อย
แต่นี่ก็ดีนะเวลาอย่างบ้านพี่ชาติบ้านพี่เมย์เนี่ยเพราะว่าเขาชื่นชอบใช่ไหมเขาเลยมา
เขาชื่นชอบ พี่มดดำทำไง แต่บ้านพี่มดดำมีแต่คนเกลียดนะ มีแต่ผู้ชาย ทำไม
ห้องนี้คนก็อยู่เต็มห้องนี้คนอยู่เต็มไม่รู้จะไปขโมยอะไรออกมาดีกว่า แต่บ้านฉันไม่ต้องมาแล้วจริง ๆไม่ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่เพราะอีรุตอย่างเดียวก็ไป อ้าวไม่เปิดรับแล้ว
แล้วไหมพี่ ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าสลับกันไปมา คือรอบๆทุกคนอยู่รอบตัวหมด ยิ่งตอนย่าเสียเนี่ยทั้งป้าทั้งอาดูแลฉัน พี่รุธพามาเป็นสิบ อ่ามีเพื่อนๆอะไรอยู่กันเยอะแยะ แล้ว
ไม่ต้องมาทั้งป้าอาสลับกันมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมีใครมาอยู่เป็นเพื่อนฉันนะฮะ
ป้าอาเขาแบ่งเวรกันเรียบร้อยแล้วมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน

ไปดูรูปของณเดชน์กับยาย่านะฮะ
ก็กรี๊ดเลยแม่แก้วลงลูกลูกชายณเดชนคุกิมิยะกับยายาอุรัสยา
เปอร์บันจากแดนไกลแคปชั่นว่าของฝากจากแดนไกลนี่ที่นอร์เวย์ค่ะ

แล้วก็ต่อมาณเดชน์ก็โพสต์ภาพนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเองด้วย

ไปฉลองเมืองเล็กคริสต์มัสกันที่นั่นนะคะ
ก่อนจะกลับมาทำงานต่อกันในช่วงปีใหม่
ค่ะหวานหวานทีทีสมฉายาที่รับปีนี้ว่า
คนอวดแฟนแมนได้ใจ
อันนั้นคู่นั้นก็หวานคู่นี้ก็หวานค่ะ
พี่หน่อยกับพี่เคนเขาบอกว่ารักหวานไม่เปลี่ยนแปลงจริงนะ
เขาบอกว่านอกจากจะได้ฉายาว่าเป็นสามีแห่งชาติแล้วเนี่ย
ยังฉายามีฉายาที่สองเรียกว่าลุง
เขาบอกลุงเนี่ยให้สาวน้อยสาวใหญ่ได้เรียกหากันอีกสำหรับคุณเคนธีรเดช
พระเอกหนุ่มชื่อดังที่กำลังมีผลงานภาพยนตร์
เขามีชื่ออยู่ไงแฟนคลับก็แบบว่า
กรี๊ดการ์ดกันไปล่าสุดค่ะ
ที่คุณลุงเคนก็ทำให้แฟนต้องอิจฉาตาร้อนมาก
มากเพราะว่าลงอินสตาแกรมอะ แบบลงในอินสตาแกรมของคุณหน่อยบุษกรนะคะ
ภรรยาสาวเขาแบบโพสต์คลิปวิดีโอ
เขาบอกว่าเนี่ยคุณเงนโชว์โหมดหวานออกสื่อ
ด้วยการหอมแก้ฟอดใหญ่เลย
มกลางหิมะสีขาวตกลงมาเบา

พืชที่แบบว่าเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความรักและในวันคริสต์มัสด้วยนะคะ
เขาก็เขียนแคปชั่นตอกย้ำความรักตลอดหลายปีของทั้งคู่ว่า
เขาว่ามันเป็นธรรมเนียมเราต้องเชื่อ

แล้วคนข้างหลังก็จะมีวิดไว้วิดไว้เห็นไหมทุกคนก็เข้าไปเขียนกันใหญ่เลย
แต่คอยดูนะลูกชายพี่หน่อยสองคน
รับรองว่าหล่อแบบหล่อกว่าพ่อ ฉันว่าหล่อกว่าพ่อ แรงมาก

อีกคนนึงก็จะเป็นแนวแบบว่าร้าย

ยังไม่ โต แล้วเนี่ย มาแล้ว อะ หล่อกว่าพ่อเอาง่ายๆ หล่อกว่า พ่อ หล่อกว่าพ่อเยอะ จริง จริง นั้นเขา หล่อหล่อทั้งคู่

อ่านอะไรก็ไม่หนำใจคุณแล้ว
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ยังไม่เพราะว่าสังเกตว่า
คุณเคนกับคุณหน่อยไม่เคยเอาลูกมาเปิดตัว

ทั่ว ออนไลน์คือหล่อแล้ว

งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจอกิ๊กเปิ้ล

แฟนของน้องคุณแม่เนาะ
จะปิดรายการแล้ว อะปากเบรกเดี๋ยวก่อน
ไม่แกะชื่อที่ปลายแขนเสื้อที่แสงท้าย

ยืมมา ไม่ได้แกะไหนไม่ได้แกะ พี่ พี่ตุ้มคะนี่เป็นสไตล์ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พี่ตุ้ม เมื่อกี้หนูก็มองอยู่
แต่ว่าหนูเห็นแล้วมันเป็น สไตล์มัน เป็น สไตล์ เป็น ดีไซน์ มันเป็น สไตล์มันไม่ได้เป็นป้ายพี่ตุ้มไม่ ได้นะ คะ ไม่ หนู กำลังงงที่ สีเหลืองสีเหลืองที่โผล่มานึกว่าเป็นยัน ลูกคุณแม่ลงของไว้แบบว่าสุริก็อุ้ยตายแล้วเลิศอะกำลังว่าจะเอาผ้า ไม่คือ จริง
เป็นแขนเสื้อเลือดแบบเรียก เสื้อตัวตั้งกี่หมื่นไปบอกว่าเขาไม่เอาป้ายออก เป็นดีไซน์ เอาแล้วไปถ่ายเขาทำไม

คนนี้คุณปฐมสิทธิ์ทราบแล้วนะคะ
โอเคแม้วันเวลาจะผ่านไปมากกว่าสิบเจ็ดปีฮะ
ฉากตบในละครของสองนางร้ายแห่งยุคเปิ้ลไอริน
โอ้โห

แล้วทำไมหล่อนไม่ไปอยู่กับเมืองนอกกับเขาสักทีนึง

ฉันไม่สามารถทิ้งหมาที่ฉันเลี้ยงเอาไว้ได้อ๋อไปตายค่ะ

เขาบอกเป็นหมอเป็นหมออยู่อเมริกาที่ตอนนั้นที่ประกาศ
แล้วหมอเลิกแล้วเพราะไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน
ทำไมอะ ใครอะสุดท้าย ตัวแม่ตอบว่า ก็ เพราะว่าเขาอยาก
จะอยู่กับพี่แต่พี่เป้ยอยากท่องเที่ยว
จากนี้ไปเขาใช้ชีวิตอย่าเที่ยวอย่างเดียวแล้วแต่แฟนเขาเหมือนว่าคล้ายๆอิ่มตัวอยากให้อยู่
แล้วก็ล่าสุดนี่ไงก็ถอดจิตได้ผู้ชายเลยกลัว

ลืมตื่นขึ้นมา แขนยกขึ้นได้หันไปดูที่เอ้ากายเนื้อตัวเองอยู่ที่เดิมแต่แขนยกได้ นางก็เลยบึ๊บไหนโอ้ฉันฉันถอดจิต เห็นตัวเองนอนอยู่ แฟนก็เลยตกใจ นางบอกว่ายังไงรู้
ไหม เออไปบิ๊กเบนไปบิ๊กเบน จากกรุงเทพ เออบอกถอดจิตไปบิ๊กเบน ฉันไปบิ๊กเบนเลย จากไหน คุณพระ แป๊บนึงว่าขอไปบิ๊กเบนขอไป โผล่เลยลืมตาทีปุ๊บบิ๊กเบนอยู่หน้าบิ๊กเบนเลย ไปไหมไปไหม ไม่ต้องทำวีซ่า โอ้โหเราทำวีซ่ายากเย็น ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำวีซ่าเหรอ พี่เขามีวีซ่า ไม่ต้องทำ
ที่มากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไปโผล่ยุโรปแป๊บนึงเข้าไปอเมริกาเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าไปประเทศอะไร

กัน อีบ้า รักรักเอยเตยหอม
คุณแม่มดดำก็รักพระเอกคนหนึ่งอยู่ช่องเจ็ด แล้วตอนนั้นพี่เปิ้ลก็ฮอตมากเป็นดาวเซ็กซี่ ก็มี อุ้ยตายแล้ว เออ

สนุกสนานนะคุยกันมันแซ่บเลยนะ
ไม่ใช่หรอกแองจี้เรตติ้งสูงเพราะอะไรรู้ไหม
สมคิดฆ่าคนตายไงเธอ

เขาก็เลยเปิดดูเปิ้ลไอรินต่อเธอ

คุยกันเพลินหมดเวลาแล้วดูสิแป๊บเดียวเอง

สิบสองนาที วันนี้คุยกันเพลินมากเลย

เมื่อวาน เพราะพี่หนุ่มเขานี่ไงเขาเขาขรึมเขาอยากให้พี่มดแสดงความสามารถเมื่อวาน